ทีนี้มาดูกรณีญาติของนักเรียนหญิงชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
บอกว่าเนี่ยน้องนักเรียนหญิงชั้นมห้าถูกรุ่นพี่ที่เป็นกลุ่มสาวประเภทสอง
ทำร้ายร่างกาย คือจับหัวแบบโขกพื้นเลยนะ ครับ
สมองแบบกระทบกระเทือนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ตอนแรกเป็นลักษณะที่ว่ากลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นสาวประเภท๒
อ้างว่าน้องนักเรียนหญิงคนนี้สวยกว่าหมั่นไส้ก็เลยทำร้าย
แต่พอเป็นข่าวแบบนี้นะคะทางกลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นสาวประเภท๒

แต่สาเหตุไม่ใช่ว่าสวยกว่านะจ๊ะ ไม่ใช่เพราะสวยกว่า ครับ
แต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยกลุ่มน้องที่โดนทำร้ายเนี่ยมามองหน้าหาเรื่องก่อน

เดี๋ยวนี้มองหน้าใครไม่ได้เลยนะเอา จริงๆ มันถึงขั้นอย่างนี้เลยเหรอคะ โอ้โ ห นะฮ

อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วน้องเนี่ยดูสิคะ
คือเจ็บสาหัสน่ะเนี่ยค่ะ
ชื่อว่าน้องโมนะคะนามสมมุติเนอะเพราะว่ายังเป็นเยาวชนนะคะ
อายุสิบหกเองค่ะอยู่มห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ทางญาติมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
น้องเขากระแทกพื้นแล้วก็รุมทำร้ายจน
โปรดติดตามตอนต่อไป

แล้วฝั่งนู้นเขาก็บอกว่า กลับบ้านกันเถอะเหมือนเขาจะไม่มีอะไรแล้ว
แล้วก็หนูก็เดินตามหลังน้องไป
ก็หันไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งเขาวิ่งมาคนหนึ่ง
วิ่งมาแล้วก็จิกหัวกระโดดถีบน้องเลย
แล้วหนูก็กำลังจะวิ่งเข้าไปกันไว้
แต่ก็โดนมองไม่เห็นนะเข้ามาข้างหลังอะค่ะ
วิ่งเหวี่ยงหนูลงข้างทาง
หลังเกิดเหตุนะคะก็ต้องนำตัวน้องโมส่งโรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่าบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ร่างกายบอบช้ำทั้งที่คอทั้งที่หัวหัวแตกนะคะ
แล้วก็ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองด้วย
อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ดำเนินคดีกับกลุ่มที่รุมทำร้ายน้องโมแล้ว
ตอนนี้มีกลุ่มที่รุมทำร้ายน้องโมออกมาแสดงความรับผิด

แต่ว่าทางญาติของน้องโมยังติดใจ
ญาติบอกว่ายังไม่ได้เจรจากับฝ่ายคู่กรณีนะคะ
ก็เลยมาร้องสื่อก่อนเพื่อขอความเป็นธรรม
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
ตอนนี้ทางตำรวจปล่อยตัวคู่กรณีไปแล้ว
ก็เลยกลัวว่ากลุ่มนี้กลุ่มเดิมกลุ่มนี้จะหวนกลับมาทำร้ายอีก
จนถึงตอนนี้ทางญาติของน้องโมรู้แค่ว่า
กลุ่มคนที่มาก่อเหตุทำร้ายน้องโมเป็นรุ่นพี่อยู่มหก โรงเรียนเดียวกัน
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมารุมทำร้ายแบบนี้ไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไร
แต่ว่ามีหนึ่งในกลุ่มที่ไปรุมทำร้ายน้องโมค่ะเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเองนะ
ออกมาให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องไปทำร้ายน้องโม
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยกับกลุ่มสาวประเภทสองเนี่ยไปทำร้ายน้องโม
เพราะว่ากลุ่มของน้องโมไปมองหน้าทำท่าจะหาเรื่องสาเหตุแค่นี้เอง
บอกว่าน้องโมไปมองหน้าเหมือนจะหาเรื่องก็เลยตบสั่งสอน
คนเราเดี๋ยวนี้มองหน้ากันไม่ได้เหรอฮะ หลาย

เหตุผลคือแค่นี้คือก็มองหน้าครับ
จริงแค่นี้ค่ะ
เขาก็รีบปฏิเสธเลยนะบอกว่าไม่ได้ไปทำร้ายน้องโม
เพราะน้องโมสวยกว่านะ ไม่เกี่ยวกับความสวย ครับ

แต่ยอมรับว่าเมาเหล้าค่ะ
อายุแค่สิบเจ็ดคุณเมาเหล้ากันแล้วอะ
รับว่าทำไปเพราะว่าเมาไม่ทันคิด
ยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องกับพี่ผู้หญิงคนนึงก่อน
แล้วทีนี้เราแล้วมันมีพี่ฝาแฝดสองคนอยู่ในกลุ่มของเรา
เขาไปเรียกคนนั้นเขาถามว่าน้องน้องชื่อโมไหมน้อ
เขาบอกว่าใช่มีอะไรก็มาคุยกันตรงนี้
คนนั้นเขาเลยบอกมีอะไรก็มาคุยกันตรงนี้
ทำหน้าตายึกใส่เราอย่างนี้นะ เราเรา

วิ่งวิ่งไปจิกหัวน้องเขาลงมาให้นี่
ฝั่งแฟนเราก็เลยดึกเราออก
เดี๋ยวทั้งฝั่งคู่กรณีแล้วก็ฝั่งน้องโม

จังหวัดนครราชศรีมาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ